ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมธิการงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านประธานครับในมาตราสิบหกในงบของกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือผมขออนุญาตท่านประธานได้เรียก
ได้ใช้สไลด์นะครับประกอบการอภิปรายซึ่งได้ยื่นขออนุญาตต่อท่านประธานแล้วนะครับ
ในงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับ
ของกรมอุตุของกระทรวงเนี่ยผมขอปรับลดร้อยละสิบนะครับ
ผมเนี่ยกราบเรียนท่านประธานครับว่าในงบของกรมอุตุนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านเนี่ย ผมปรับลดลงร้อยละสิบ
เหตุผลในการปรับลดงบประมาณร้อยละสิบของผมเนี่ยนะครับ ท่านประธานครับ
ผมยกตัวอย่างครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
บริหารงานล้มเหลวนะครับแล้วก็ ร้ายแรงนะครับ
และเสียหายต่อ เสียหายนะครับต่องบประมาณแผ่นดินนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องฟ้องกับประชาชนฟ้องกับท่านประธานครับ
ผมยกตัวอย่างครับท่านประธานฮะโครงการหมายเลขสองเนี่ยนะครับ
คือโครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพ การตรวจวัดข้อมูลอุตุนิยมวิทยา
ระดับตำบลและอำเภอ ให้เป็นระบบอัตโนมัติของกรมอุตุนะครับ
หนึ่งระบบเนี่ยหกร้อยสิบห้าล้าน ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ
ตั้งงบไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านก็คือปีนี้ปีหกห้านะครับ
ที่กำลังอภิปรายงบประมาณปีหกห้าอยู่สองร้อยสี่สิบหกล้าน
ปีหกหกนะครับอีกสองร้อยสี่สิบหกล้าน ท่านประธานครับ
ตอนที่มาอธิบดีกรมอุตุเนี่ยนะครับมาชี้แจงต่อกรรมาธิการงบเนี่ย
บอกว่าเป็นโครงการที่จำเป็นแล้วก็เป็นประโยชน์
เพราะว่าจะไปวัดนะครับ ตรวจพยากรนะครับ
อากาศน้ำต่างต่างเนี่ยปริมาณน้ำนะครับ
ถึงในระดับตำบลนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับท่านประธานฮะ
แต่พอเวลาได้งบประมาณไปเนี่ยนะครับประธานฮะ ขอสไลด์ถัดไปครับ
ก็ไปประกาศครับ แต่งตั้งคณะกรรมการในการออก ที โอ อาร์
โครงการดังกล่าวนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับเอ่อ
แต่งตั้งให้นายสำเริงมั่นคงเนี่ยเป็นประธานกรรมการ นะครับ
พองบประมาณผ่านปีหกสี่นะครับ หนึ่งตุลาเนี่ยหกสี่ใช้นะครับ
ประกาศครั้งแรกเลยสิบหกตุลาหกสี่ นะครับ
ประกาศ ที โอ อาร์ ครั้งแรกนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ทีโออาร์ออกไม่ได้เปลี่ยนกรรมการใหม่ครั้งที่สองอีกครับท่านประธานฮะ
คำสั่งกรมอุตุนิยมที่ พดยี่สิบสี่ทับสองห้าหกสี่ครับ
เปลี่ยนกรรมการนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับ ที่มี
นายสำเริงนะครับเป็นประธานเนี่ยเปลี่ยนใหม่อีกครับ
เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สองครับ
คนที่ลงนามในคำสั่งเนี่ยก็คืออธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ชื่อนายนัทพลนัทสมบูรณ์ครับ มีนาเปลี่ยนอีกครับ
ครั้งที่สามอีกครับท่านประธานฮะ เปลี่ยนกรรมการอีกครับ
โครงการเดียวกันเนี่ยท่านประธานฮะครั้งที่สามเนี่ยนะครับ
เปลี่ยนกรรมการใหม่อีกชุดหนึ่งออก ที โอ อาร์ เมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาหกสี่ครับ
นายณัฐพลนัตสมบูรณ์ครับเปลี่ยนกรรมการใหม่อีก
คราวนี้เนี่ยท่านประธานฮะตอนที่งบประมาณเข้าเนี่ย
ทางกรรมธิการงบประมาณก็ได้ถามผมก็ได้สอบถามว่า
เอ๊ะทำไมเนี่ยเปลี่ยน ที โอ อาร์ ถึงสามครั้งครับ
ก็ผมก็สงสัยครับท่านประธานว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนเหมือนมันรอ
บริษัทไหนรอรายการอยู่หรือเปล่านะครับ ท่านประธานครับก็ปรากฏว่า
อธิบดีกรมอุตุนะครับก็ยืนยันกับกรรมาธิการงบว่า
งบก้อนนี้ใช้ทันแน่นอนไม่ให้กรรมธิการงบเนี่ย
ได้ปรับลดงบ และก็ยืนยันว่าจะสามารถเซ็นสัญญาได้
ก่อนสามสิบกันยาปีนี้นะครับเพราะว่างบมันผูกพัน
หกสี่ หกห้า หกหก ท่านประธานครับปรากฏว่าสุดท้ายเป็นไงครับ
ถึงวันนี้นะครับ ยังอยู่ในขั้นที่ออก ที โอ อาร์ เนี่ย
แสดงให้เห็นได้ว่าอะไรครับว่าการบริหารงานเนี่ย
ขาดประสิทธิภาพล้มเหลวแล้วก็ทำให้งบประมาณเสียหาย
นะครับในปีสองพันหกสิบห้าเนี่ยถ้าหกสี่เนี่ย
สัญญาไม่ได้หกห้ามันก็จะตกไปครับ ท่านประธานครับ
มาดูสิครับท่านประธานฮะว่าอธิบดีกรมอุตุคนนี้เนี่ย
บริหารงานยังไงครับ อยู่อยู่ครับอธิบดีคนนี้เนี่ย
ก็ไปมีคำสั่งขอสไลด์ถัดไปฮะ ครับ ยุทธพงศ์ฮะ ต้องระวังบุคคลภายนอกนะครับ
ครับ ต้องระวังการพูดกระทบหรือก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวอะไร
ต้องระวังครับ ครับผมครับกล่าวขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับผมถ้าหลีกเลี่ยง ชื่อไปได้ก็ดีครับ ครับคือมีคำสั่งของกรมอุตุนิยมวิทยาที่หนึ่งสี่เจ็ดทับสองห้าหกสี่
มีการจัดตั้งสำนักงานอธิบดีและมอบหมายให้ปฏิบัติราชการครับ ขอขอขึ้นสไลด์ด้วยครับ
ท่านประธานฮะออกเมื่อสิบสี่พฤษภาหกสี่อธิบดีคนนี้นะครับ
เป็นคนออก ก็ท่านประธานครับผมเองเนี่ยนะครับ
ก็เป็นสอสอมาตั้งแต่เป็นลูกพักท่านประธานตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะครับ
เป็นกรรมธิการมาก็หลายครั้งแต่ยังไม่เคยเห็นเลยครับว่ามีกรมไหนเนี่ย
จัดตั้งสำนักงานอธิบดีเหมือนสำนักเถื่อนนะครับ
กพก็ไม่รับรองครับท่านประธานฮะ นี่การบริหารงานครับ
ไลด์ถัดไปครับอธิบดีคนนี้เป็นใครครับท่านประธานนะ
บริหารงบประมาณ นะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับ
อธิบดีคนนี้นะครับก็ที่ผมเคย เรียนท่านประธานนะฮะ
ผมเคยแถลงข่าวแล้วก็ไปร้องให้นายกประยุทธ์เนี่ย
ได้ตรวจสอบนะครับว่าอธิบดีคนนี้ เคยติดโควิดนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมแจ้งไทม์ไลน์นะครับขอสไลด์ถัดไปฮะ
ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ท่านประธานครับดูสิครับ
ติดโควิดนะครับแล้วก็ ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ ติดโควิดเนี่ยตั้งแต่สงกรานต์ครับ
ท่านประธานฮะขอรูปถัดไปฮะ แปลกไหมท่านประธานฮะ
คนเป็นโควิดเนี่ยสิบหกเมษาหกสี่เนี่ยนะครับ
เป็นโควิดรักษาตัวอยู่เนี่ย สามารถเซ็นงานได้นะครับ
ซึ่งมันพิษดารมากครับคนเป็นโควิดเนี่ย
สามารถเซ็นงานได้หรือครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ
ผมเองครับท่านประธานฮะก็ไปยื่นให้ ท่านประหลัดกระทรวง
ดีเอสเนี่ยนะครับได้สอบครับ ผลสอบเป็นยังไงครับ
ท่านประธานฮะขอสไลด์ถัดไปเลยครับ วันที่สิบสิงหาสองพันห้า
หกสิบสี่ เนี่ยเรื่องการประพฤติตนไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ในสังกัดกระทรวงเรียนนายุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับเอกสารลับเนี่ย
นะครับอ้างหนังสือของผมเนี่ยยี่สิบหกเมษาหกสี่
บอกว่ากระทรวง ดี อี เอส ขอเรียนว่าได้มีการสืบสวนข้อเท็จจริง
เรื่องร้องเรียนดังกล่าวแล้ว ปรากฏว่ามีมูล
ควรกล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิดทางวินัยและได้มีการเอ่อ
ต่อไปคนที่มีหนังสือมาหาผมเนี่ย
ก็คือนางสาวอัจจริน พัฒนพันชัยปลัดกระทรวงดีเอส
ท่านประธานครับ คนนี้เป็นใครครับท่านประธานฮะ
ผมก็เลยอยากจะรู้จริงๆครับว่าอธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับ
ทำไมเนี่ยถึงมีปัญหาในการปฏิบัติงาน

คือโดยคำสั่งคสชที่ เก้าสิบแปดทับสองห้าห้าเจ็ด หลังปฏิวัตินะครับ
บิ๊กตูเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับฟังอยู่หรือเปล่าครับ
มีคำสั่งคสชเนี่ย ที่ เก้าสิบแปดทับสองห้า
ให้พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม

ดองไว้นะครับเป็นตำแหน่งพิเศษผู้ตรวจกระทรวงเนี่ย

ที่มันมีไอ้ใบรองอสี่ดังเนี่ยนะครับตอนสมัยนั้นนะครับ

ท่านประธานครับ ขอรูปถัดไปครับ
ผมก็ไปดูครับท่านประธานฮะว่ามันมีไอ้คริสตัลผับที่ดังๆเนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าเป็นเหตุในการเกิดโควิดละลอกสามเลยนะครับ
ท่านประธานฮะนี่คือคริสตัลผับนะครับที่รูปเบอร์เบอร์เนี่ยรูปถัดไปฮะ
เนี่ยท่านประธานครับผมก็ไปดูครับว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้นะครับ
กรมอุตุนิยมเนี่ยมีรสนิยมคล้ายๆนะครับคริสตัลผับ
ขอรูปถัดไปฮะ ท่านประธานเห็นไหมครับ
เอ๊ะท่านประธานฮะกรมอุตุนิยมบริหารงานงบประมาณแผ่นดินยังไง
ผมจึงมีความจำเป็นต้องปรับลดงบประมาณครับเพราะว่า ไปคล้ายๆครับ
ไปเรียนแบบคริสเตอร์ผับทองหล่ออย่างเงี้ยครับ ครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ยุทธพงศ์ครับ
ครับรูปนี้ได้รับอนุญาตไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นเป็นรูปของกรมเขาขึ้นเองนะครับไม่
ผมเขียนครับท่านประธาน ไม่ไม่ได้หมายความว่ายุทธผมได้ขออนุญาตรูปนี้
ผมขอมาหมดเลยครับท่านประธานครับ ครับขอแล้วครับ ขอไว้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นรูปของกรมเขาขึ้นในเว็บไซต์ของเขาครับ
นี่ท่านประธานฮะ ทีเอ็ม ดี Lady แล้วก็เป็นรูปของกรมเลยครับ ผมพยายามยุดวง
ยุทธพงศ์ครับ ผมพยายามช่วยเพื่อไม่ให้ยุทธพงศ์ต้องเป็นจำเลย ครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับเดี๋ยวผมจะจบแล้วครับท่านประธานฮะ
ครับเชิญต่อฮะ อ่า ขอรูปถัดไปครับ
ยุทธพงศ์ครับถ้าขอร้องได้ก็อย่าเอารูปคนเหล่านี้ออกมาเลยครับ
ได้ครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
อย่างนั้น ผมไม่ขึ้นรูปแล้วครับเพราะว่า ผมเคารพท่านประธานนะครับ
ท่านประธานครับนี่แหละครับคือการบริหารงานที่มันผิดพลาด
มันล้มเหลวแล้วมันเสียหายต่องบประมาณ ผมเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณของกรมอุตุลงร้อยละสิบ
แล้วก็ของกระทรวงดีเอสลงอีกร้อยละสิบนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ
ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเอสด้วยนะครับท่านชัยวุฒิเนี่ย
ที่ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมถูกฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่วางใจนะครับ
เรื่องไอ้คอเอาท์ดาราหรือเปล่าอันนั้นมันเรื่องสับขาหลอกเรื่องเด็กๆครับ
อันนี้แค่หนังตัวอย่างนะครับว่ากระทรวงดีเอสมันมีปัญหายังไงนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในการอภิปรายไม่วางใจเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ
ลำตีชัยวุฒิอ่าเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วนะครับอ่า
กระทรวงดีเอสเนี่ยมีปัญหานี่แค่หนังตัวอย่างนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
ผมถึงไม่สามารถนะครับ ที่จะให้งบประมาณเนี่ย
กรมนี้ต้องปรับลดลงร้อยละสิบเพราะว่าบริหารงานล้มเหลวนะครับ
แล้วก็ไป เอ่อเอาคนที่มีปัญหาฝากไปถึงนายกประยุทธ์ด้วย นะครับ